ไปต่อเหตุการณ์วัยรุ่นยกพวกตีกันค่ะนะคราวนี้ยิงกันด้วยนะครับที่พระสมุทรเจดีสมุทรปราการนะครับทุกผู้ชมครับ
ยกพวกตีกันแล้วก็ยิงกันด้วยนะครับมีวัยรุ่นชายวัยสิบหกปีคนหนึ่งถูกยิงเข้าไปกระสุนเนี่ย เข้าที่แก้มทะลุปาก
นี่เป็นกล้องวงจรปิดบนถนนที่เกิดเหตุเห็นไหมฮะ ขี่จักรยานยนต์ไล่กันมา ถึงจุดหนึ่งก็ลงไป ไล่ต่อยกันตีกันโอ้โห โอ้โห มากันขนาดนี้

มีคนที่เขาถ่ายมือถือเอาไว้ได้

พ่อแม่ส่งมาเรียนทั้งนั้นนะฮะพวกนี้
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ที่หน้าหมู่บ้าน

อำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการครับ
กลุ่มครับขี่รถจักรยานยนต์ไล่กันมานะ
อยู่ในท้องที่สพพระสมุทรเจดีนะครับ
เหตุการณ์เนี้ยพอจบลงเนี่ย
มีคนเจ็บสามคนนะครับ
นายอนุพลพหนรัฐอายุสิบหกปี
คนนี้เจ็บหนักนะครับเพราะว่าถูกยิงเข้าแก้มขวา
กระสุนทะลุออกปาก
นายุทธนาอายุสิบหกปี
ถูกฟันเข้าที่ขาขวา
แล้วก็นายอดีศรเนี่ยอายุสิบหกปีเท่ากันเลยนะครับ
ถูกมีดฟันที่มือข้างขวา

วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปนะครับ
ได้ไปคุยกับวินจักรยานยนต์รับจ้างที่เห็นเหตุการณ์

บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
หน้าหมู่บ้านพฤกษาแปดสิบสองวัยรุ่นสองกลุ่มขี่จักรยานยนต์ไล่กันมา
แล้วแต่ละคนแต่งเครื่องแบบคล้ายกันคือสวมเสื้อสีน้ำเงินเหมือนกับเครื่องแบบของสถาบันอาชีวศึกษาในพื้นที่
ฝ่ายหนึ่งมาสามคันซ้อนท้ายกันมาคันละสองคนรวมเป็นหกคน
อีกฝ่ายหนึ่งขี่จักรยานยนต์มากลุ่มใหญ่กว่าประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ คัน
โดยฝ่ายกลุ่มใหญ่อาวุธครบมือมีดดาบมีดขอมีดสปาต้านะ
คือมีดเนี่ยยาวด้วยไล่มาเนี่ยนะขี่จักรยานยนต์ไล่มาก็เอามีดลากครูดกับพื้นถนนไปด้วย
เสียงดังตลอดทางพอไล่กันทันก็ยกพวกตีกัน
ต่อหน้าต่อตาชาวบ้านที่ขับรถผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเต็มถนนโดยไม่เกรงกลัวอะไรเลย
เพื่อนของกลุ่มคนเจ็บที่เขาเจ็บอยู่สามคนเนี่ยนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้เขาขี่จักรยานยนต์กันมายี่สิบคันนะ
ออกจากโรงเรียนเพื่อจะกลับบ้าน

รุ่นสถาบันคู่อริ ขี่จักรยานยนต์มากลุ่มใหญ่ประมาณยี่สิบคัน
มาเจอกันพอดีที่สะพานวัดคู่สร้าง แต่ฝั่งนั้นน่ะ มีอาวุธครบ
ปลาระเบิดใส่ก่อนเลย ปลาระเบิดใส่เสร็จเนี่ยไล่ตามทั้งมีดทั้งปืนนะฮะ
กลุ่มนี้ยี่สิบคันเนี่ยคุณเขียนมาสอนเหมือนกับที่พี่วินเขาบอก
ถึงจุดนี้เหลือสามคัน แต่กระจายหนีกันไปหมดเหลือสามคัน
ฝ่ายนี้ก็เลยถูกทำร้ายเข้าไปเจ็บไปสามคนเพราะว่าไม่มีอาวุธ
ฝ่ายนั้นเต็มครบมือหมดนะครับ
บ่ายวันนี้สพพระสมุทรเจดีติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ที่เป็นฝ่ายไล่ทำร้ายเขาได้แล้วนะฮะ
แล้วก็รู้แล้วว่าวัยรุ่นสองกลุ่มนี้เป็นนักเรียนในสถาบันไหน
เรียกตัวมาสอบปากคำแล้วห้าคน
นี่ครับเดี๋ยวจะตรวจสอบกล้องวงจรปิดในจุดเกิดเหตุ
นี่ค่ะพ่อกับแม่ส่งมาเรียนทั้งนั้นเลย